กรมการขนส่งทางบกเขาลงพื้นที่ค่ะไปสุ่มตรวจ

แล้วก็ออกมาบอกว่าแท็กซี่มันจะมีบางหมวด

ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ดีถ้าแท็กซี่คันไหนหมดอายุการใช้งานแล้ว
ยังนำมาวิ่งอยู่เนี่ยนะคะโทษหนักเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีการบอกด้วยว่าหมวดไหนจะหมดอายุ
นี่เพราะบางคนบอกไม่รู้ไงคันไหนเราจะหมดอายุเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ

นายสนิทพรมวงศ์เปิดเผยถึงการลงพื้นที่
สุ่มตรวจการให้บริการรถโดยสารสาธารณะที่ประชาชนนิยมใช้นะคะ
รถแท็กซี่รถตู้รถจักรยานยนต์รับจ้าง
เขาก็ตรวจสอบในห่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

มีคนฝ่าฝืนทำความผิดรวมแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดราย
แบ่งเป็นรถแท็กซี่ค่ะทำความผิด ห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย
ความผิดสูงสุดสามอันดับแรกก็คือ
ฝ่าฝืนใช้รถไม่จดทะเบียน
นำรถหมดอายุมาให้บริการ
ใช้รถไม่ตรวจรอบมิเตอร์ตามกำหนดระยะเวลา
ส่วนรถตู้โดยสารมีการกระทำความผิด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายนะคะ
ความผิดสูงสุด สาม อันดับแรกก็คือ
นำรถออกนอกเส้นทาง
บรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวนที่นั่ง
อุปกรณ์ส่วนควบไม่มั่นคงแข็งแรง
ส่วนรถจักรยานยนต์รับจ้างพบว่ามีการกระทำความผิดรวม สี่สิบสี่ ราย
ความผิดสูงสุด สาม อันดับแรกก็คือ
นำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลป้ายดำมารับจ้างรับส่งผู้โดยสาร

อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ย้ำแบบนี้ว่า
ฝ่าฝืนมาตรการลงโทษมีทั้งเปรียบเทียบปรับนะคะ
มีทั้งถูกส่งตัวเข้าอบรมเพื่อสร้างจิตสำนึกในการให้บริการ
แต่ถ้าทำผิดแล้วผิดอีกทำผิดแบบเดิมเนี่ยค่ะ
จะถึงขั้นพิจารณาพักใช้
เพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันที
ก็เพื่อรักษาให้บริการต่างเป็นไปตามมาตรฐานนะคะ
หรือถ้าหากว่าคุณผู้ชมเจอรถโดยสารที่ไม่ปลอดภัย
ลักลอบให้บริการผิดกฎหมาย
ก็แนะนำว่าเลี่ยงไปเลยไม่ใช้บริการน่าจะดีกว่า
แล้วก็แจ้งข้อมูลไปด้วยที่กรมการขนส่งทางบก

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่ารถแท็กซี่
ที่จะหมดอายุการใช้งานเนี่ยมันทะเบียนอะไรหมดอะไร

ในสิ้นปีนี้ค่ะจะมีแท็กซี่ที่หมดอายุการใช้งาน
ในทะเบียนหมวดททหารวแหวนมมชฉิง
หมวดนี้กำลังจะหมดอายุการใช้งานในสิ้นปีนี้แล้วนะคะ